ในพื้นที่จังหวัดบุรีรำเนี่ยพายุฝนลมแรงมากเลยค่ะ
ปรากฏว่าชายชาวกัมพูชาเจ็ดคน

ทีนี้เขาก็เลยจะกลับจังหวะจะกลับนั่นแหละค่ะ

เช็คไปล่าสุดก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าชะตากรรมผู้ชายคนนี้หนุ่มชาวกัมพูชาอายุ
ปีรายนี้เป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเห็นไหม
คือหลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจสพนดินแดงของจังหวัดบุรีรำ
ก็ไปตรวจสอบตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นเขื่อนลำนางรองอยู่ในอำเภอ
นนดินแดงจังหวัดบุรีรำค่ะ ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ย
ไปพบกับนายวินอายุสามสิบสองปีนายวินก็เป็นชาวกัมพูชาเหมือนกันเห็นไหม
นั่งร้องไห้เอามือกุมขมับแบบเนี้ยครับ
ตำรวจก็เลยไปสอบถามจับใจความได้บอกว่าคนที่ตกเรือแล้วก็ศูนย์หายไปเนี่ย
เป็นน้องเขยของเขาเองชื่อว่านายรีฮัวอายุสิบเก้าปี
ก็ถามต่อว่าจุดตกเรือนี่คือตรงไหนจะได้ค้นหากันถูกนะคะ
จุดตกเรือก็คืออยู่กลางเขื่อนเลยอยู่กลางเขื่อนตรงนั้น
ต่อไม้เมื่อสักครู่อะโอ้โหแล้วคืองานยากด้วยไง ครับ
เขื่อนนะคะทีนี้นี่เห็นไหมตามความเชื่อของคนไทยเนอะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เอาล่ะเริ่มจุดทูปทำพิธีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้การค้นหาไม่มีเรื่องของอุปสรรคต่าง
แล้วก็ขอให้เจอตัวผู้สูญหายด้วยหลังจากนั้นปฏิบัติการก็เลยเริ่มขึ้น
แบ่งชุดเจ้าหน้าที่การทำงานเป็นสองชุดหลักก็คือชุดนักประดาน้ำ
โอ้ดูลงไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห สามสิบชีวิตค่ะ
เฉพาะนักประดาน้ำนะคะครับชุดนักประดาน้ำเนี่ย
นำเรือท้องแบนออกไปค้นหาผู้สูญหายตามคำบอกเล่าของพี่เขยว่า
จุดตกเรือเนี่ยคือตรงไหน นี่แหละค่ะหลังจากนั้นเห็นไหม อืม
นักประดาน้ำสามสิบชีวิตผลัดเปลี่ยนกันลงไปงมค้นหา ตัวปุ้ยเอ้ย
มันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ซะละเกินอะ โอ้โห ใช่นี่แหละค่ะคือปัญหา เนี่ย
เนี่ยเห็นไหมต่อไม้อันนี้แหละที่เรือไปกระแทกแล้ว อืม
แล้วผู้ชายคนนั้นตกลงไปนะคะทีนี้ถามว่าอีกชุดหนึ่งเป็นชุดไหน
กู้ภัยกู้ภัยทำอะไรคะกู้ภัยเนี่ยก็ใช้เรือเนี่ย
แล่นออกไปค้นหาบริเวณโดยรอบเหมือนที่พี่เบิร์ตบอกไปมัน
กว้างใหญ่ภายศาล กลุ่มหนึ่งงมอีกกลุ่มหนึ่งนั่งเรือแล่นไปหา
ดูผิวน้ำไงดูผิวน้ำกระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณห้าชั่วโมง
ไร้วี่แววค่ะ ไร้วี่แววยังไม่พบตัวชายชาวกัมพูชารายนี้ที่สูญหายไปนะคะ
ก็เลยต้องมีการยุติการค้นหาไปก่อนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
เกรงเรื่องของพายุลมตอนนั้นเริ่มมาแล้วไง เออ ครับ
ความปลอดภัยของกู้ภัยนักประดาน้ำก็ต้องมีด้วยนะคะ
ทีนี้ถามนายวินพี่เขยของผู้สูญหายต่อนะคะก็เล่าให้เราฟังทั้งน้ำตาบอกว่า
คือตัวเขากับเพื่อนชาวกัมพูชาเนี่ยขายรองเท้าอยู่ที่ตลาดโรงเกลือที่สะแก้วด้วยกันทั้งหมดเลย
ก็ชวนกันมาที่เขื่อนลำนางรองตรงนี้มาตกปลาเป็นประจำอืม
สักประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งแล้วนะไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้ ครับ
นี้น้องเขยผู้สูญหายเนี่ยที่ยังไม่เคยมาเลยนะคะ
ขอมาด้วยก็ให้มานะคะทีนี้พอมาถึงปุ๊บก็มีการว่าจ้างเรือหางยาวทั้งหมดสี่ลำ
พร้อมกับคนขับเพื่อพาไปกลางลำน้ำลำน้ำตรงเนี้ย
เขื่อนนะคะ ซึ่งลำของตัวเองเนี่ยมีทั้งหมดสามคนคือตัวเขา
แล้วก็น้องเขยที่ศูนย์หายรวมถึงคนขับเรือพอขับไปถึงกลางเขื่อน

จู่ก็เกิดลมกระโชกอย่างแรงเลยนะคะฝนก็มาด้วยตอนนั้น
คนขับเรือก็เลยตัดสินใจหันเรือเพื่อแล่นกลับเข้าฝั่ง ครับ
ตัวเขาเห็นแล้วแหละว่าข้างหน้ามีต่อไม้ตะโกนบอกคือ
เรือหางยาวเนี่ยใช้เครื่องยนต์มันเสียงดังมาก ใช่
ออกไหมคะตอนตะโกนไปเนี่ยคนขับเรืออาจจะไม่ได้ยิน
ประกอบกับว่าไม่ได้เห็นด้วยนะคะคราวนั้นแหละค่ะ
จังหวะนั้นพอดิบพอดีเลยเรือไปกระแทกต่อไม้ แล้ว ต่อไม้เนี่ย ชนชนตรง นี้เลยเนาะ
กระแทกฝั่งที่น้องเขยนั่งอยู่ด้วย
เรือเกือบจะพลิกคว่ำนะคะจังหวะนั้นน้องเขยก็เลยพลาดพลัดตกลงจากเรือ
คนขับเรือก็เลยหันเรือกลับมาอยู่สักพักนึงมาหาหาไม่เจอนะคะ
ก็เลยต้องรีบกลับเข้าฝั่งมาขอความช่วยเหลือจากนักประดาน้ำแล้วก็กู้ภัยเนี่ยแหละค่ะ ผมเคยมาสี่ห้าครั้งแล้ว แต่
น้องผม เพิ่งมารอบแรกครับผมเขาพออยากรู้จักเขาก็ยกพอมาด้วยมีตออยู่ข้างหน้าแต่เขาฟังไม่ไม่เห็นแล้วก็ มองก็ไม่เห็นแล้วก็ชนตอแล้วก็ ตกน้องผมน้องผมนั่งข้างกลางแล้วก็ตกเลยตกน้ำเลย ครับ
เนี่ยค่ะเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยก็ต้องติดตามแล้วก็คือติดตามชนิดที่ว่าอย่างใกล้ชิด
ไม่คือติดตามแล้วต้องเชื่อด้วยนะ ต้องเชื่อด้วย
ใช่อย่างนี้คือบรรยากาศ ก็รายงานกันทุกวันอยู่แล้วว่าตอนนี้คือทั้งลมทั้งฝนมันมาแรงอย่างนี้เห็นไหมคะ
พอออกไปแล้วเจอลมเจอฝนปุ๊บก็รู้แหละว่ามันอันตรายต้องกลับเข้ามาแล้วพอรีบกลับเข้ามาเนี่ย
มาเจอเหตุการณ์แบบนี้วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการค้นหาร่างของผู้สูญหายต่อนะคะ
ก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายนะคะ อย่าลืมด้วยนะฮะ
กิจกรรมทางน้ำเนี่ยมีเสื้อชูชีพติดไว้ จะดีที่สุดเลยนะ ค่ะ